เปลี่ยนเปลี่ยนคำว่าเอ่อเป็นทรมานมาเป็นคำว่ายกย่องได้ไหมคะ

พอลิงเข้ามาที่ที่สถานที่ฝึกใหม่ๆ
เขาก็จะเกิดความกลัวหวาดระแวงอะค่ะ
มันแสดงเหมือนกับว่าไปนั่งแล้วลอกเจี๊ยกเจี๊ยกเลย นะคะ
ใครเข้าใกล้ก็แบบเจี๊ยกเจี๊ยกไม่ให้ใครเข้าใกล้
สมมติว่าเขาเห็นเขาเห็นแต่เขาไม่ได้แจ้งเลยนะคะ
แล้วกลับเอาภาพนั้นไปเผยแพร่ให้กับทั่วโลก
แล้วก็เนี่ยค่ะ ออกมาในลักษณะที่ว่า คนไทยที่เลี้ยงลิง
มีจิตใจที่โหดร้ายและทรมานสัตว์

ภาพนั้นมันมันสรุปได้ได้ได้มีการตรวจสอบไหมล่ะคะ

เจ้าของได้อธิบายไหมว่าเกิดอะไรขึ้น

เหตุผลความจำเป็นที่ต้องขอความช่วยเหลือของลิง

ถ้าลิงไม่เก็บ ไม่ช่วยเก็บแล้วใครจะเก็บล่ะคะ
แล้วจะมีสัตว์ประเภทไหนดีไปกว่าลิงล่ะคะ

เขาก็ อัตโนมัติเลยอะค่ะ นะคะ ครับ

ชนิดอื่นก็ทำไม่ได้ คนทำก็อันตราย

ดูสิคะ หล่นลงมามะพร้าวสูงสิบกว่าเมตรยี่สิบเมตรเนี่ย
มันคือคือความสูญเสียค่ะ อยากให้มอง อยากให้มองมุมว่า เปลี่ยนเปลี่ยนคำว่าเอ่ ครับ
ทรมานมาเป็นคำว่ายกย่องได้ไหมคะเออเนี่ยถ้าเราไม่มีเขาเนี่ยเราจะอยู่ยังไง

เขาเหมือนเป็นตัวแทนของคำว่าเสียสละอย่างแท้จริงอะค่ะ ครับ
หากไม่ใช้ลิงเก็บจะทำยังไงฮะ หากไม่ใช้
หากไม่ใช้ลิงเก็บก็ก็ก็ต้องสูญเสียผลผลิตไปอะค่ะ

แล้วก็อยู่ในช่วงที่มะพร้าวรอบดอกอะค่ะ
บางทีต้นเดียวได้ต้องสามสี่สิบลูกอะ
ค่ะ คือมัน มีมะพร้าวสุกเยอะ อืมครับ

ลิงขึ้นไปทีเดียวต้นเดียวอาจจะได้ถึงสี่สิบห้าสิบลูกแล้ว
ครับ แต่ในความเป็นจริงไม่ได้ทำทุกวันค่ะ ครับ
มันไม่มีมะพร้าวให้เก็บวันละพันแล้วค่ะ ครับ

เราก็ต้องรอช่วงอีก เป็นเดือนอืม

อยู่ในวัยหนุ่มและรอบดอก ครับ

แล้วก็ไปเสร็จเอาห้าโมง

คือมันจะเริ่มร้อนแล้วค่ะเขาก็หยุดงานกัน
ช่วงบ่ายถ้ามีฝนก็ไม่ไปทำ
ถ้าอากาศดีก็อาจจะไปสักบ่ายสองกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือไม่ได้ใช้งานตลอดทั้งวัน ไม่ไม่อะค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ทำทุกวัน ถ้าหนักก็มันมัน
แสดงอาการเหมือนคนนั่นแหละค่ะเขา ก็เหนื่อย อืม
เขาก็เขาก็ไม่อยากจะทำ
เราก็ต้องดูอาการตรงนั้นค่ะเขาเหนื่อยแล้ว

โดยที่ใช้ลิงส่วนใหญ่นี่จะจะสูงประมาณกี่เมตรฮะ

สิบห้าเมตรขึ้นไปอะค่ะ
ในการคัดเลือกลิงนะคะ ลิงก็เวลาเรา

ลักษณะว่าร่างกายแข็งแรงอะค่ะ ดูตื่นตัวครับ
นะคะเนี่ยดวงตาแจ่มใสฟัน
อะไรแข็งแรงอ่านะคะ ดูดูโดยรวม
ก็คือขอเป็นลิงตัง ถ้าดูโดยรวมแล้วก็คือเขาจะแข็งแรง
พันธุ์สายพันธุ์อื่น
ส่วนใหญ่ชาวบ้านจะใช้เพศผู้ค่ะ เพราะว่าเขา

อายุก็สักประมาณสามปีค่ะ
ไม้อ่อนดัดง่าย ไม้แก่ดัดยาก แต่ว่าเขาอ่อน
ในลักษณะที่ว่ายังยังมีความแข็งแรงพอทำให้มะพร้าว
หล่นได้อะค่ะวิธีการฝึกพอเราได้คัดเลือกลิง
อะไรมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะก็ในในช่วงแรกเนี่ย
พอลิงเข้ามาที่ที่สถานที่ฝึกใหม่ๆ
เขาก็จะเกิดความกลัวหวาดระแวงอะค่ะก็ก็เป็นเรื่องปกตินะ
เรามองภาพเด็กนักเรียนไปโรงเรียนได้เลย
ในวันแรกก็อาการจะเหมือนกันค่ะ
มีงอแงมั่งหวาดกลัวร้องไห้บ้างก็เป็นเรื่องปกตินะคะ
ตอนนี้ครู ในในในช่วงแรก
เนี่ยนะคะเรา เราไม่ควร มันมันงอแง ร้องไห้นี่มันมันแสดงอาการยังไงฮะ
มันแสดงเหมือนกับว่าไปนั่งแล้วลอกเจี๊ยกเจี๊ยกเลย นะคะ
เข้าใกล้ก็แบบเจี๊ยกเจี๊ยกไม่ให้ใครเข้าใกล้

เป็นเรื่องปกติเหมือนเด็กๆเลยอ่านะคะ

ตื่นตัวอ้าวเป็นเรื่องปกติก็ไม่ต้องไม่ต้องไปตกใจนะคะ

ก็เอ่อพาจูงเดินเล่นในสวนค่ะ
ให้ปีนต้นไม้ให้รู้สึกผ่อนคลาย

มันทำไปอย่างนี้ค่ะ ทุกวันนะคะ
ผลสุดท้ายเราจะเริ่มเห็นพฤติกรรมว่าเขาก็ไม่

ยิ่งบางทีมีเพื่อนอีกเขาก็เล่นกับเพื่อนเขา

โยนมะพร้าวสีน้ำตาลให้เขาเล่นถึงจะยังไม่ฝึกอะค่ะ

จุดประสงค์ก็คือให้เก็บมะพร้าวสีน้ำตาลนะ

ให้เขาเล่นให้เขาสัมผัสให้เขาอุปนิสัย
ก็คือชอบกัดชอบแทะอยู่แล้วค่ะ
ผลสุดท้ายเนี่ยมะพร้าวมันจะเหมือนเป็นทั้ง

ใครมาจับมามาฉวยนี่ไม่ได้นะคะ ไม่ชอบ
จะหวงก็คือจะแสดงอาการหวงเลยล่ะค่ะ

มะพร้าวต้องให้หมุนได้แล้วก็เคลื่อนไหว

สลับกับจับมือเขามาแล้วก็มาหมุนมะพร้าวด้วยกัน

ในในช่วงนี้คนครูฝึกลิงก็ต้องใจเย็นๆนะคะ
ต้อง อดทน ต้องเพราะตรงจุดนี้เนี่ยเราต้องนึกเสมอว่าครับครับ
ลิงน้องก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย มันคือ จุดเริ่มต้น อืม
ภาพนี้ก็จะเหมือนพ่อกับแม่จับมือลูกให้เขียนกอไก่
กับขอไข่อะค่ะ จินตนาการ ภาพ นี้ตามไปด้วยกันเลยค่ะ อืมขนาดนั้น เลย

เราอย่าไปคาดหวังว่าเออเราจะต้องวันนี้เรียนกันเป็นครึ่งวันเป็นวัน
อันนี้ไม่ใช่ค่ะนะคะ ขอสักห้านาที

เดี๋ยวสักพักอีกสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วิธีการถัดมาเราก็จะดันมะพร้าวอะค่ะเข้ามาที่ลำตัวของลิง
ค่ะ มันเหมือนเป็นสัญชาตญาณความกลัวค่ะ

เราเป็นครูฝึกก็รีบสร้าง
แรงจูงใจโดยการทำมะพร้าวให้หล่น

คือพอเขาทำอะไรดีนี่รีบเลยค่ะ

ให้แรงจูงใจกับเขา เขาก็จะเริ่มเข้าใจอ้าว

เกินไป ฝึกให้ใช้มือนาน แต่ใช้ เท้านี่ไม่นาน อืม ครับ นะคะเอาบทเรียนถัดมาก็จะเริ่มให้ใช้ปากกัดด้วยค่ะ
ปากกัดนี้อย่าไปเน้นอะไรมากมายค่ะ

เอาไว้หลังๆเลยนะคะ เอาไว้อันดับสุดท้ายนิดหน่อยก็พอ
พอให้รู้ว่านี่ก็คือเป็นเทคนิคหนึ่ง
ซึ่งก็ทำให้หล่นนะอะไรเงี้ย
เขาสามารถทำได้ ซึ่งโดยธรรมชาติเขาก็ชอบอยู่แล้ว
แต่การที่เราไม่เราไม่ฝึกนำก็เพราะว่า
ถ้าลิงใช้ใช้ฟันกัดเยอะๆอะค่ะ มันก็ไม่ดีกับสุขภาพของเขา
เมื่อมือเท้าปากเป็นแล้วตอนนี้ครูฝึกก็เริ่มจำลองมะพร้าวให้สูงขึ้นค่ะ

ค่ะ แต่ระดับความสูงก็ สามเมตรห้าเมตร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ อืม ใน
ในการอย่างนี้ค่ะในในการฝึกก็ต้องบอกว่า
ถ้าถ้าในช่วงแรกที่เขากำลังเรียนอยู่อะค่ะ แล้วเขาไม่เข้าใจ
เขายังไม่เข้าใจอะค่ะเขายังไม่รู้
เราเราฝึกผู้ไม่รู้เนี่ย เราไปทำโทษคนที่ไม่รู้เนี่ย เราแล้วก็ผิดเอง
ไม่ไม่น่าจะได้ผลนะคะนี่คิดปะคิดนะคะ คิดว่า ไม่น่าจะได้ผลครับ
คิดว่ายิ่งทำให้สัตว์กลัวลนลานเอ่อเนี่ยค่ะเหมือนเราอยากจะให้เขาทำงานให้เรา
แต่ท้ายสุดเขาก็อยู่ในอาการหวาดผวาอะไรประมาณนั้นนะคะ
นักเรียนลิงที่อยู่หน้าเราเนี่ย คนที่อยู่หน้าเราก็คือลูกเรา
เราจะลงโทษเขาแบบไหนอ๋อนะคะ เราจะลงโทษลูกหรือว่าเรากำลังลงโทษลงโทษเอ่อโจรอยู่ล่ะคะ อื
นั่นแหละค่ะเราเราก็ต้องดูวิธีการตรงนั้นค่ะ เอาแค่สายตาก่อน
บางตัวพอเห็นทำตาดุนี่ กลัวแล้วค่ะ เริ่มแล้วอ๋อรู้แล้วผิดแล้ว อื
รู้แล้วว่าผิดอ่านะคะ หรือว่าน้ำเสียงโทนเสียงที่ส่วนใหญ่มันจะจบตรงที่โทนเสียงนี่แหละค่ะอ่านะคะ
เริ่มเข้มขึ้น ค่ะ จากน้ำเสียงคือเขาคือพออยู่ด้วยกันแล้วจะรู้ค่ะ ครับ
เราเองก็ยังรู้บางทีเขาอารมณ์ไม่ดีเขาวันนี้ไม่ถูกใจเราอะไรเงี้ยค่ะ